ส่วนเรื่องนี้ก็รอดูคำตอบรอดูคำชี้แจงจากทางขนส่งด้วยนะคะ

เพชรบูรณ์คุณผู้ชมค่ะแม่ค้าก็ขายวายนะ
ขายวายภูทับเบิกส่งวายไปให้กับลูกค้า
ลูกค้าเนี่ยนะคะได้รับของปรากฏว่าวายไม่เต็มขวดเหลือแค่ก้นขวดคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็เลยเอาคลิปส่งมาให้แม่ค้าดู
พอแม่ค้าเห็นคลิปเขาบอกกล่องไม่ใช่กล่องที่เขาส่งไป

พอโทรไปถามขนส่งเนี่ยบอกว่าเปลี่ยนกล่องให้ใหม่
แต่ว่าไม่ได้เหตุผลว่าทำไมวายในขวดถึงหายไปค่ะ

ด้วย อืม

มีฝาคลุม ต้องมีอะไร จุกเดี๋ยวดูจุกนะครับ อืมอย่างนั้น

ไม่ใช่จุกไม้ปกติเป็นจุกไม้ไม่ใช่เหรอ
จุกจุกไอ้นั่นไอ้จุกเหมือนโฟมอะ ครับ

ของได้แบบนี้ครับ อะนี่ลูกค้าเขาถ่าย
ตอนเปิดเลยนะคะวายซื้อมาจากแม่ค้าที่ภูทับเบิก
มันมีปัญหาเพราะมันถูกเปิดมาแล้วน้ำเอ่อตัววายเนี่ย
ก็เหลือแค่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเปิดจุกออกมาก็เทออกมาก็เหลือแค่นั้น
จุกก็ถูกเปิดแล้วด้วยนะคะคุณชยาพาแม่ค้าวายบนภูทับเบิก
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวครับลูกค้าในคลิปเนี่ย
ซื้อวายผลไม้สองขวดผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะเธอก็เลยห่ออย่างดี
บรรจุใส่กล่องอย่างดีฝากส่งที่บริษัทขนส่งเอกชนนะคะ
แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วว่าข้างในเนี่ยเป็นขวดไวน์นะซึ่งก็รู้เงื่อนไขว่า
ถ้าเกิดความเสียหายบริษัทเขาจะไม่รับผิดชอบเพราะเธอก็เป็นแม่ค้าวายก็ส่งไวน์ให้ลูกค้าประจำอยู่ แล้ว อ่า
จนลูกค้าเนี่ยแจ้งกลับมาบอกวายมีปัญหานะ
เธอเห็นคลิปแบบนี้แล้วเธอก็บอกอ้าวตัวกล่องวัสดุมันไม่ใช่กล่องที่เธอส่งไปแล้วล่ะนะ
เห็นกล่องนี้จำได้เลยกล่องถูกเปลี่ยน
แต่เธอก็แย้งค่ะบอกว่าทำไมไม่แจ้งเธอคนส่งเนี่ยทำไมไม่แจ้ง
หรือไม่ส่งกลับมานะคะจุกวายทำไมมันเปิดออกแล้ววายข้างในทำไมถึงหายไป
แล้วจะติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายก็ไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยค่ะ
ข้างในถูกเปิดแบบนี้ถูกเปิดแบบนี้แล้วก็มีตัวนี้ครอบไว้
แล้วก็น้ำวายไม่มีเลยจะเป็นขวดเปล่าเลย
ลูกค้าก็เลยโทรมาเวยว่าเราอะหลอกลูกค้าหรือเปล่าส่งกระเป๋าไปลูกค้าหรือเปล่า
เสียหายจากตามที่เช็คไปคือจากสาขาพิศนุโลกค่ะ
ที่เขาบอกว่าของมันเสียหายแล้วเขาทำการสับเปลี่ยนแพ็คใหม่ให้เรา
แล้วทางบริษัทเขาว่าไงบ้างครับ
คล้ายกับว่าเขาจะไม่รับผิดชอบค่ะ
มันก็เสียหายยังไงทำไมต้องเปิดจุกแล้วทำไมวายเหลือแค่ก้นขวดนะคะ
แม่ค้าบอกว่าเขาก็อยากรู้คำตอบถ้าไม่ได้คำตอบก็จะแจ้งความต่อไป
ไม่ใช่เพราะว่าเสียดายวายสองขวดแต่เขายังต้องทำการค้าขายออนไลน์ แล้ว เออใช่
ถ้าต้องใช้ขนส่งแล้วเจอแบบนี้แล้วต่อไปจะทำยังไง